คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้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
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีครับและในค่ำคืนวันนี้คุณผู้ชมครับ
เรายังคงต่อเนื่องกับเรื่องของพี่ปลาหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่องจ๊ะเอ๋
อีกหนึ่งเรื่องวันนี้ที่พี่ปลาจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันเห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่พลิกผันครับ
จากตอนนั้นเนี่ยตัวของพี่ปลาเป็นเจ้าหน้าที่ครั้งนี้เป็นผู้ที่เข้าไปใช้บริการ
และที่สำคัญคือเรื่องมันเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนี้เองฮะ
ตอนนี้พี่ปลานั่งอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยครับพี่ปลาครับสวัสดีครั้งครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโอ้โหจ๊ะเอ๋ผมแทบจะร่วงตกเก้าอี้
ไม่คิดว่าเขาจะมาอย่างนั้นจริงนะครับครั้งนี้พี่ปลามาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่อง
เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเหมือนกัน ใช้ชื่อเรื่องว่า ใช่ค่ะ เอ่อสิบสามคืนค่ะ
คืนเดียวผมก็ตายแล้วนะพี่นะ พี่สิบสามคืนเลยเป็นยังไงครับเรื่องนี้เชิญครับ สิบสาม
ก็ขอเท้าความไปนิดนึงนะคะก็คือส่วนตัวพี่เนี่ยได้ลาออกจาก งานโรงพยาบาลมาประมาณสักสิบเดือนได้แล้ว
เพราะว่าเนื่องจากว่ากิจกรรมของลูกชายหรือของแฟนเนี่ยเขาเยอะ
งานเขาเยอะเราก็ต้องออกมาดูแลลูกคราวนี้เราก็ได้มีประกันสังคมที่ต่อเนื่องมาจากการทำงานครั้งนั้น
ก่อนหน้าโควิดเนี่ยด้วยงานเราก็เยอะแล้วอยู่อยู่ก็พอเจอโควิดเข้าไป อ่า
ทางครอบครัวเนี่ยตกงานกันหมด ด้วยเพราะว่าเราเครียดด้วยแล้วกดดันหลายๆเรื่องด้วยด้วย
ด้วยโรคที่เราเหมือนกับมันเป็นอยู่แล้วแต่มันไม่แค่ไม่แสดงอาการนะคะคุณแจ๊ค
คราวนี้ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลสามวันเนี่ยวันแรกเรามีอาการรู้สึกปวดท้อง ค่ะ ครับ
ก็มีอาการรู้สึกปวดท้องเราคิดว่าเราเป็นแค่โรคกระเพาะหรือเป็น เกิร์ด ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ไปหาหมอที่คลินิกคุณหมอก็บอกว่าเราก็เป็นโรคกระเพาะก็จ่ายยามา อาการก็ยังไม่ดีขึ้นคือทานยาก็ยังปวดมากขึ้นก็ได้กลับไปหาหมออีกคลินิกนึงคุณหมอที่คลินิกก็ได้ฉีดยาลดกรดให้ค่ะก็ฉีดยาไปก็ มันก็ยังไม่ดีขึ้นก็ยังปวดแต่ก็ยังทนทนมาว่าเออน่าจะเป็นแค่โรคกระเพาะแหละคราวนี้พอ
แล้วกลับมามาพัก คุณหมอก็ยังไม่ได้นำอะไรนะคะตอนนั้นก็คือคิดว่าเออฉีดยาไปทานยาก็คงจะดีขึ้น คราวนี้พอหลังจากได้ได้ฉีดยาทานยามันก็เริ่มดีขึ้นในตอนกลางวัน

คืนที่สามก็คือปวดหนักมากเลยค่ะตอนนั้นคือปวดแบบไม่ไหวแล้ว
แฟนก็บอกว่าไปไปโรงพยาบาลเดิมไปไปตรงนี้แหละค่ะ
พอไปถึงห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเนี้ย
เล่าก่อนว่าเขาจะไม่ให้ญาติเนี่ยเข้าไปเลยในห้องฉุกเฉินเนี่ย

ค่ะยังไงญาติต้องรอข้างนอกเราก็เข้าไป
พอเข้าไปเสร็จระหว่างที่นอนอยู่เนี่ย
ณตอนนั้นห้องฉุกเฉินเนี่ยมีคนไข้แค่สองเคส
ก็คือตัวเราแล้วก็มีคนไข้ผู้หญิงเคสหนึ่ง
แต่คนไข้ยังรู้สึกตัวช่วยตัวเองได้อยู่
คุณหมอก็เข้ามาดูบอกว่ามีอาการเป็นยังไงก็ซักประวัติทั่วไป
เราก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเราปวดอย่างนั้นอย่างนี้
คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจะฉีดยาแก้ปวดอ่อนไปให้ก่อนนะ

ซึ่งเราไปตอนนั้นตอนสี่ทุ่มค่ะ

ก็คือจะเป็นโค้ดประจำโรงพยาบาลว่า

คราวนี้พยาบาลก็เข็นคนไข้เข้ามา

ระหว่างที่เรากำลังเจ็บยังไม่คลายแต่
ก็คือเข้าใจหน้าที่ของการพยาบาลว่า
อันดับแรกเขาจะต้องดูแลตรงนั้นก่อน

คนไข้ก็สุดท้ายว่าเดท

เราจะเรียกหมอว่าเราเริ่มเจ็บมากขึ้นก็ไม่ได้

แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามาด้วยสาเหตุอะไรนะคะคุณแจ๊ค
พอระหว่างที่กำลังถ่ายรูปถ่ายอะไรกันอยู่

ก็จะเห็นเขาจะนอนอยู่ปกติอย่างนี้ค่ะเป็น

แล้วทีนี้คุณหมอก็เดินเข้ามาซ้ำบอกว่า

งั้นเดี๋ยวหมอจะฉีดยาตัวที่สองให้นะคะ
แต่ว่าครั้งนี้ ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพักนึง

แล้วก็คนไข้เคสนี้ก็โวยวายด้วยอาการเจ็บของเขานั่นแหละ

คือแต่งชุดธรรมดาอย่างนี้ค่ะ

ค่ะเตียงริมสุดผู้ชายคนที่นอนสลบอยู่

มันเหมือนกางเกงคนที่นอนอยู่ข้างเรา

เป็นคนเดียวกันกับที่นอนอยู่ข้างเรา

ใช่ค่ะคือเหมือนกับตัวเขาเสียแต่เพื่อนรอด
แต่ตัวเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาเสีย

คราวนี้เขาก็ยืนเกาะเกาะที่ที่เตียงของเคสนั้นนะคะ

เราก็มองหน้าเขาชัดว่าอย่าอุปทาน

พี่ก็เลยดึงผ้าห่มขึ้นมาแล้วก็ปิด

คุณหมอจะมาฉีดยาให้เวลาผ่านไปตอนนั้น

คนไข้ยังไม่เคยมีประวัติว่าได้

ให้คนไข้ไปนอนห้องดูอาการนะคะ

ประตูมันก็ยังเปิดอยู่อย่างนี้ค่ะคุณแจ๊ค

เคสของเพื่อนเขาน่าจะเคลื่อนย้ายเตียง

คือเหมือนจะมามองว่าเพื่อนเขาได้ย้ายเข้ามาในห้องนี้ไหมอะไรอย่างนี้

เหมือนแกพยายามแกห่วงเพื่อนอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยรีบบอกพยาบาลว่า

พี่อยากกลับบ้านแล้ว

โรคคือไม่ได้รักษาที่มันถูกวิธีเท่าไหร่

วันที่สี่ก็บอกเจ็บมากกลางวัน

คราวนี้ก็เลยได้มีโอกาสไปโรงพยาบาลที่ต้นสังกัด
พอไปถึงก็ไปห้องฉุกเฉินเหมือนเดิมค่ะ

เป็นห้องสิบเอ็ดเตียงหนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่ง

คือคือแค่มีอาการปวดฉีดยาธรรมดา
แค่อาการของเราแต่เรื่องลี้ลับเราไม่เห็น

คนไข้คะพอดีเตียงนี้ห้องนี้จะมีคนไข้มาให้เคโม
ซึ่งเราเนี่ยจะต้องย้ายไปอยู่ชั้นสามนะคะ
เราก็โอเคไม่เป็นไรชั้นไหนก็ได้
พอคืนที่แปดอะค่ะก็ได้ย้ายไปอยู่ชั้นสามห้องสาม

แต่พอเราเดินเราเข้าไปเนี่ยมันจะมีคนไข้ที่นอนอยู่แล้วเตียงหนึ่ง
เขาว่าห้องจะเป็นห้องของประกันสังคม
จะเป็นห้องสองเตียงต่อห้อง
คนไข้ที่นอนอยู่ก่อนหน้าเราอยู่แล้วเป็นป้าน่าจะอายุสัก เจ็ดแปดสิบแล้วค่ะได้ได้ด้วยประเมินด้วยสายตานะคะ
คนไข้ยังพูดคุยรู้เรื่องแต่ว่าแกก็อาการค่อนข้างจะหนักแล้วแหละ
เข้าไปคืนแรกยายแกก็พูดขึ้นว่า
หนูหนูชอบดูทีวีไหม
ด้วยความที่เราก็เพลียของอาการของโรคเรา
แล้วพี่เป็นคนที่ถ้านอนเปิดไฟพี่นอนไม่หลับ
แล้วก็ไม่ชอบดูทีวีคือจะชอบดูมือถือหรือฟังรายการต่างอะไรมิ้งมากกว่า
แต่เราก็พยายามขัดยายแก
ยายก็บอกว่ายายชอบดูทีวีนะและยายเป็นคนที่กลัวผีมาก

โอเคค่ะยายไม่เป็นไรเอาตามสบายเลย
ระหว่างที่เขาดูทีวีอยู่พี่ก็นอนไม่ค่อยหลับหรอก
แต่ด้วยความที่เราเพลียร่างกายเราอยู่แล้วก็สลึมสลืออย่างนี้ค่ะ
เช้าไปอีกวันหนึ่งเรารู้สึกเราก็ง่วงไม่ค่อยได้พัก

อยู่คนไข้เคสที่ข้างเตียงเนี่ยค่ะ
ดออดเรียกเจ้าหน้าที่ว่ายายหายใจไม่ออก

หมอก็ลงความเห็นว่าเคสนี้น่าจะไม่เกินสามวัน

สุดแล้วทีนี้ก็ได้ถามญาติว่าจะให้ใช้เครื่องช่วยหายใจไหม
ญาติหรือเป็นความประสงค์ของคนไข้บอกว่า
ไม่ต้องการเครื่องช่วยหายใจคืออยากให้คนไข้ไปอย่างสงบที่สุด
คุณแจ๊คนึกออกไหมคะว่าเราก็ป่วยของเราอยู่แล้ว
แต่ตอนเราต้องมานอนลุ้นกับคนข้างเราว่าเขาจะไปตอนนาทีไหน

เราก็เริ่มตกแต่ก็ยังไม่อยากคิดมาก
เพราะว่าส่วนตัวกลัวไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้น
คราวนี้ระหว่างที่นอนห้องนี้พอคืนที่สองคืนที่
คนไข้เริ่มไม่รู้สึกตัวเริ่มไม่ไม่อะไรแล้วอะไรทั้งสิ้นแล้วค่ะ

คราวนี้ด้วยความที่ว่าคืนหลังมาเนี่ย

ก็คือยังเห็นยังเห็นคนไข้อยู่ระหว่างเตียงอย่างนี้

พอเปิดผ้าม่านก็คือน้ำเกลือพี่อยู่ฝั่งเขา
พอเราจับผ้าม่านก็จะมีแบบบางที
เจอเขานอนลืมตาอยู่อย่างนี้บ้าง

ใช่ค่ะโอ้ยทำไมยายนอนแบบนี้

เหมือนเดิมค่ะพยาบาลก็ปิดไฟให้ก็ผ้าม่านปิดครึ่งหนึ่ง

มันจะเพลียสักพักนึงได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
คือผู้หญิงร้องร้องไห้แบบกระซิกกระซิกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เอ๊ะพยาบาลเข้ามาร้องในห้องเหรอ

แต่ด้วยความที่เป็นพี่เนี่ยพี่ชอบพิสูจน์
คือก่อนตัดสินใจว่านั่นคนหรือสิ่งลี้ลับ

คือเสียงร้องจะเป็นเสียงตรงหัวเตียงคนไข้ใช่ไหมคะ

ให้แน่ชัดว่าเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นคนไข้ร้อง

ผู้ชายสามคน ตัวใหญ่มาก

น่าจะประมาณสักสามสิบต้นคือยังดูเด็กมาก
แต่ผู้ชายสามคนนี้
ใช้เชือกอะมัดผู้หญิงคนนี้ครับ
ยืนอยู่ข้างเตียงของคุณยายคนนี้ค่ะ

จะบอกด้วยทางที่ในทางงมงายว่า

จะบอกว่าเขาคือวิญญาณอะไร
เราก็เพราะว่าตั้งแต่เกิดมา

เหมือนกับแบบว่าเขายืนมองยายคนนี้อยู่นะ

คือผู้ชายลักษณะแบบเหมือนคนโบราณหน่อยค่ะ

ถ้าวันนี้ลูกถึงวาระแล้ว

พอย้ายไปแล้วก็ยังโล่งใจหน่อยว่า

แต่ตอนนั้นคุณยายยังไม่เสียนะคะ

คือเราไม่กลัวอะไรประมาณนี้อยู่แล้ว

แต่ด้วยด้วยว่าที่ว่าเราอาจจะนอนไม่

ไม่ได้นอนตั้งแต่กลางคืนมาหลายคืนอย่างนี้

เนื่องจากว่าเราเป็นคนไข้ที่

ประมาณสักช่วงเวลาดูนาฬิกามาตีสี่
เห็นผู้ชายสามคนเหมือนเดิมเลยค่ะรอบนี้

คือจะมีแค่ผู้ชายสามคนเดินเข้ามาเตียงเรา
สิ่งที่เราเห็นกับที่เราเห็นห้องนั้น

แต่คราวนี้เขามาเดินวนเวียนอยู่ข้างเตียงเรา

ถ้าคิดว่าเราอยู่กับโรคใบนี้
โลกนี้เราเราไม่สามารถสร้างบุญกุศลให้กับใครได้แล้ว
ถึงวาระแล้วก็ยินดีที่จะมาเอาเราไปได้เลย
ก็คือมารับเราไปเถอะเราไม่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คราวนี้ผู้ชายสามคนนี้ เขาพูดอะค่ะ
แต่เราฟังไม่ได้ว่าเขาพูดภาษาอะไร
คือฟังจับไม่ได้เป็นศัพท์อะค่ะคุณแจ๊ค

เดินออกจากห้องไปเหมือนเดิมค่ะทะลุประตูออกไป

พี่ยายคนนั้นน่ะแกเสียแล้วนะ

ท่านท่านเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวหนูจะเข้ามาวัดใหม่
เราก็โอเคค่ะผ่านไปประมาณสักเกือบชั่วโมงได้

คราวนี้มันเหมือนกับอยู่แล้ววูบไปเลย

พยาบาลก็บอกว่าอยู่ความดันเราหล่นมาก
คือหล่นแล้วก็มีการช่วยเบื้องต้นในการปั๊มหัวใจเราเนี่ย
แล้วเราก็ฟื้นคือกะว่าถ้าจะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจหรืออะไรอย่างนี้เราไม่ฟื้น
ก็คงต้องติดต่อญาติแต่เราฟื้นขึ้นมาก่อนแล้วอยู่กลับมาเป็นความดันปกติ
พอคืนนั้นเสร็จเราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้
ก็คือจะรอดหรือไม่รอดแต่ด้วยจิตสุดท้ายที่เราเราคิดไว้อะค่ะ
คืนสิบสามคืนสิบสามการนอนโรงพยาบาล
มีคนไข้ที่นอนเตียงข้างเราด้วยแล้วเราก็ยังนอนอยู่เหมือนเดิม
ก็เลยได้พูดขึ้นมาคำนึงว่าเราไม่ตายแล้วนะ
ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นณเวลานี้ในเมื่อเราอนุญาตให้คุณมาเอาชีวิตเราไปแล้ว
คุณไม่เอาเราอะ วันนี้เราจะขอพูดว่าเราจะไม่ตาย
คือเราจะมีชีวิตกลับไปอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ค่ะ
เราจะขอตั้งปฏิญาณกับตัวเองว่าเราจะเอานำเรื่องเล่าของคนที่เราเห็นสามคนนี้
ให้มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังว่าบาปบุญมีจริงสิ่งลี้ลับหลังความตายมีจริง
ถึงคนอื่นจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่เราจะเป็นสะพานบุญให้กับคนทุกคน
แล้วได้รั่นวาจาไว้ว่าถ้าเราได้กลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
เราจะมีรายได้อะไรก็แล้วแต่จากไหนก็แล้วแต่หรือว่าจากสิ่งที่เขาใส่มาให้เราตั้งแต่เด็ก
ว่าเราต้องเจอสิ่งที่รับแบบนี้ถ้าเรามีรายได้จากส่วนนี้แล้วเรามีศักยภาพพอ
เราจะไปสร้างสาราปฏิบัติธรรมให้กับวัดที่ลำบากต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
นั่นคือสิ่งเราพูดวันสุดท้ายของคืนสิบสาม พอพูดเสร็จอธิษฐานจิตเสร็จก็นอน
นอนสักพักคราวนี้พี่ไม่เห็นเป็นคนนะคะ ได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงมาเดินร้องอยู่ข้างเตียงเรา
เสียงร้องไห้เสียงแบบร้องโหยหวน เสียงที่คุ้นนะคะแต่ก็ไม่บอกว่า ไม่เห็นครั้งนี้พี่ไม่เห็น เสียงที่คุ้นไหม

เราก็ตกใจว่าเขานั่งทำไม

ก็คือมามากำมือตัวเอง
บอกว่าวันนี้เราไม่เห็นตัวคุณนะว่าคุณเป็นใคร
แต่คุณจำไว้เลยว่าเราไม่ไป

พอรุ่งเช้าคือวันที่สิบสี่

หนูหนูกลัวผีไหม

มาเดินร้องไห้วนเตียงหนูกลับไปกลับมาเลย
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เราได้ยินเสียง

พยายามที่จะแบบเหมือนกับทับตัวเราอะค่ะ

เขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นปีนขึ้นเตียงเรา

พอพอเขาลุกขึ้นนั่งนั่งสมาธิใช่ไหมคะ
บอกผู้หญิงคนนั้นวิ่งออกจากห้องไป

คุณหมอก็เดินเข้ามาหาเราบอกว่า

ถ้าค่าเม็ดเลือดเรายังต่ำ

แต่ถ้าเม็ดเลือดปกติคุณหมอจะให้กลับบ้าน ครับ
ก็โอเคค่ะก็เจาะเลือดเจาะอะไรเสร็จ
ผลออกมาว่าเราปกติ

คุณหมอสั่งงดน้ำงดอาหารอย่างเด็ดขาด

คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวหมอจะสั่งข้าวต้มให้ลองทานนะถ้าคุณทานข้าวต้มนี้ได้แล้วก็ผลเลือดดีคุณก็ได้กลับบ้าน ค่ะสุดท้ายก็ ทานข้าวต้มนั้นได้แต่ก็ไม่หมดเพราะว่าเรา ครับ
แล้วก็ผลเลือดปกติก็เลยได้ทำเรื่องได้กลับบ้าน
ก่อนที่จะกลับเราก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า
เราจะกลับมาเพื่อที่จะเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกคนฟัง
ครับ เนี่ยเหมือนเอาเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังกันมาตั้งแต่สมัยเราเด็ก
ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยนะครับ
เรื่องของผมเรียกเขาเหล่านี้ว่ายมทูตก็แล้วกัน
ที่มีหลายคนมักจะเห็นก่อนที่คนคนหนึ่งจะมีการเสียชีวิตไป
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นนะครับแต่มีบางคนเห็นก็เห็นในลักษณะที่แตกต่างกันไป
ลักษณะนี้ที่พี่ปลาเห็นเนี่ยเหมือนกับว่าสามท่านนี้เขาพยายามที่จะมาเอาดวงวิญญาณคนที่หมดอายุไขในโรงพยาบาลแห่งนั้น

ที่พี่ปลาเห็นว่าเหมือนเขาโดนพันธนาการทางมือ

แม้กระทั่งอีกวันหนึ่งก็จะเป็นคุณยายคนนั้นน่ะ ใช่
ที่ดูเหมือนว่าเฮ้ยมันคล้องจองกับสิ่งที่พี่ปลาเห็น
ทีนี้เนี่ยผู้หญิงคนที่พยายามที่จะมาวนเวียนที่เตียงพี่ปลาเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้เขาต้องการเขาต้องการอะไร
คือคือตามที่พี่ได้คุยกับคุณป้าข้างเนี่ยเขาก็มีออกแนวแบบมีเซนส์นิดหน่อยนะคะ
เขาเหมือนนั่งสมาธิแล้วก็บอกว่าเหมือนมีแม่ชีที่เขานับถือเนี่ยพูดว่า
คนนี้เขาไม่อยากไปอืมคือเหมือนกับว่าเขากำลังหนีอยู่

ใช่ค่ะแล้วสิ่งที่เราเห็นสามคนนี้เหมือนกับต้องเอาวิญญาณสามดวงไปในช่วงที่เขามารับ
อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นเราไหมอันนี้ไม่ทราบ
หรือว่าเราอาจจะยังไม่ถึงคาดหรือคำคำที่เราได้พูดไปว่าเราจะมาเพื่อที่จะเล่าเรื่องนี้ ให้ทุกคนได้ฟังว่ามันมีจริงนะ
แล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่าเราจะสร้างสาราปฏิบัติธรรมให้กับคนอื่นได้มีส่วนบุญกับตรงนี้
เหตุนี้หรือเปล่าที่เรายังไม่ถึงชีวิต
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของโลกหลังความตายเราปฏิเสธกันไม่ได้พี่ปลาคุณผู้ชมครับว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงนะครับ
แต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปแต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้ยินได้ฟังตอนที่เรา ฟังเรื่องผีๆหรือว่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเนี่ย แน่นอนครับ ค่ะ
ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราตั้งมั่นตั้งต้นอยู่ในความดีไม่เบียดเบียนใครทำจากสิ่งดีสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นกรอกป้องกันนะครับสิ่งไม่ดีต่างที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเช่นที่คุณป้าคนนั้นเห็นว่าวิญญาณดวงนี้พยายามที่จะเข้ามาแซกตัวของพี่ปลาแต่มันเหมือนถูกบางอย่างเนี่ยผลักออกมานั่นเป็นเพราะว่
มันเกิดขึ้นได้ได้สูงมากอยู่ที่จิตใจของเราซะมากกว่าว่าเราจะสกัดกั้นมันได้มากน้อยขนาดไหน และนี่คือเรื่องราวของพี่ปลาโอ้โหคืนนี้ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคืนที่เราฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยนอกจากจะได้แค่เรื่องลี้ลับตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญนะยังได้ข้อคิดคติเตือนใจดีๆด้วยกับเรื่องของโลกหลังความตายครับคืนนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณพี่ปลามากๆนะครับ ขอบพระคุณครับ และแน่นอนครับเรา ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้พวกเราลาไปแล้วสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ปลาครับ